คราวนี้อยู่ที่ห้างไทยวัสดุสาขาบางแก้ว

โจรใส่เครื่องแบบชุดฟอร์มของพนักงานปรายศนีย์ไทย
แล้วก็ยังใช้รถของปรายศนีย์ไทยมา

อันนี้คือปลอมตัวไม่ได้เป็นพนักงานจริงใช่ไหม
ไม่คือปรายศนีย์ไทยเขาออกมาชี้แจงแล้ว
เดี๋ยวไล่เลี่ยงให้ฟังว่าตกลงนายคนนี้เป็นพนักงานปรายศนีย์ไทยหรือไม่นะครับ
ซึ่งอยู่ภายในห้างไทยวัสดุสาขาบางแก้ว
ริมถนนบางนาตราดขาเข้าอำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการนะครับ

เกิดขึ้นช่วงสายของเมื่อวานนี้
คนร้ายเป็นชายสวมชุดเจ้าหน้าที่ปรายศนีย์สีส้มน้ำเงิน
หมวกกันน็อกแบบเต็มใบพร้อมถุงมือสีดำ

ก่อนจะวางกล่องไว้บนตู้โชว์ขู่ว่าในกล่องมีระเบิด
แล้วก็ใช้ปืนคมคู่พนักงานหญิงให้เอาทองใส่ถุงให้

เก้าเส้นรวมน้ำหนักสามบาทห้าสิบสตางค์

จากนั้นพอคนร้ายได้ทองแล้วก็หลบหนีไปขึ้นรถตู้
และรถตู้กลายเป็นรถตู้ของปรายศนีย์ไทยอีก
เพราะว่าภาพจากกล้องวงจรปิดสามารถจับภาพได้นะครับ
รถตู้คันนี้สีส้มหลบหนีไป
เหตุการณ์เกิดขึ้นอย่างที่บอกว่าเมื่อวาน สิบโมงเช้าช่วงสายนะครับด้าน
พนักงานร้านทองเนี่ยเล่าให้ฟังบอกโหตอนนั้นกลัวมากไม่รู้จะทำยังไงอยู่กันแต่ผู้หญิงพวกนี้นะฮะก็
คนร้ายนะเอากล่องพัสดุขึ้นมาวางบนตู้ตู้ทอง
แล้วก็บอกว่าในกล่องมีระเบิด
จากนั้นก็เอาปืนมาจี้เอวของเธอ
ฟังเสียงเธอนะเธอยังตกออกตกใจเลยตอนผู้สิทธิ์ข่าวไปสัมภาษณ์
มาคนเดียวค่ะ

สามสิบหรอกหนูว่า ใช่ใส่เสื้อไปรษณีย์แต่กางเกงหนูจำไม่ได้จริงๆเพราะนั้นตอนนั้นคือใจหนูเต้นมากเลยแล้วหนูก็วิ่ง ใส่เสื้อไปรษณีย์ไทยมา
ตามแต่หนูวิ่งตามไม่ทันมันจอดรถตู้อะรถตู้ไปรษณีย์ไทยอยู่ตรงเนี้ย อ๋อแล้วเขา
เขาชักปืนมาจี้ด้วยใช่เขาชักปืนมาจี้ตรงนี้
นี่แหละครับร้านทองเพิ่งเปิดได้ไม่นานนะ
ก็ถูกจี้ถูกปล้นแบบนี้ซะแล้วนะครับ

มีการเปิดเผยว่าได้ข้อมูลคนร้ายมากพอสมควร
ก็ไล่ตรวจภาพจากกล้องวงจรปิด
พบผู้ต้องสงสัยแต่งกายอย่างที่เห็นคือ
เหมือนชุดเจ้าหน้าที่ปรายศนีย์สวมหมวกกันน็อกถุงมือสีดำ
แล้วก็สวมแมสปิดบังใบหน้าเดินเข้าไปบริเวณที่จอดรถตู้
ของที่ทำการปรายศนีย์บางพลีตั้งแต่ช่วงเช้า
จากนั้นในช่วงเวลาเก้าโมงก่อนที่จะมาจี้ชิงทองสิบโมงเนี่ยนะฮะ
ทะเบียน หนึ่ง ทพนหนู หนึ่งห้าศูนย์ กรุงเทพมหานคร
ปรากฏว่ามีคนขับออกไปแล้วก็มุ่งหน้าถนนบางนาตราดขาเข้า
จากนั้นกล้องวงจรปิดอีกตัวบริเวณหน้าห้างไทยวัสดุ
ก็จับภาพรถตู้คันนี้ได้อีกนะครับเมื่อคนร้ายนำมาจอดที่ห้างไทยวัสดุ
แล้วก็ลงมาก่อเหตุจากนั้นก็ขับรถหลบหนีไป
มีพลเมืองดีก็มาแจ้งต่อนะครับว่าเห็นรถตู้คันนี้
จอดอยู่ท้ายซอยบางนาตราดห้าสิบหกถูกจอดทิ้งไว้
ตำรวจเข้าไปตรวจสอบและแจ้งทางปรายศนีย์บางพลี
เพราะว่าก่อนหน้านี้ตรวจสอบถูกต้องไหม
ว่ารถตู้คันนี้มาจากปรายศนีย์บางพลี
ก็เลยแจ้งให้ทางปรายศนีย์เขามาร่วมตรวจสอบด้วย
ก็เพราะว่าเป็นรถคันเดียวกันที่หายไปจากปรายศนีย์บางพลี

เชิญผู้เกี่ยวข้องมาสอบสวนต่อไป
ทีนี้ล่ะครับก็ต้องไปถึงปรายศนีย์ไทย
ถูกถามนะฮะว่าตกลงแล้วพนักงานปรายศนีย์ไทยเนี่ย
เป็นคนก่อเหตุจี้ชิงทองครั้งนี้หรือเปล่า
เมื่อวานี้บริษัทปรายศนีย์ไทยจำกัด
ชี้แจงกรณีสื่อสังคมออนไลน์เผยแพร่คลิปนี้
ว่าพนักงานใส่ชุดเจ้าหน้าที่นำจ่ายปรายศนีย์ด่วนพิเศษ
สำหรับเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นปรายศนีย์ไทยไม่ได้นิ่งนอนใจ
สั่งการให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องตรวจสอบข้อเท็จจริงเป็นการเร่งด่วน
พบว่ารถขนส่งปรายศนีย์ทะเบียนหนึ่งทพนหนูนหนูหนึ่งห้าศูนย์กรุงเทพมหานคร
ที่ใช้ก่อเหตุนั้นเป็นรถยนต์ของบริษัทเอกชนแห่งหนึ่ง
ซึ่งให้ปรายศนีย์ไทยเช่าสำหรับใช้ในการขนส่งสิ่งของ
โดยรถยนต์คันดังกล่าวถูกขโมยไปจากปรายศนีย์บางพลี
แล้วก็ปรายศนีย์ไทยนั้นบอกว่าการตรวจพบ
ว่าคนที่สวมชุดเจ้าหน้าที่นำจ่ายปรายศนีย์ด่วนพิเศษ
ไปก่อเหตุมิใช่พนักงานไม่ใช่ลูกจ้างของปรายศนีย์ไทย
ซึ่งปรายศนีย์ไทยนะครับก็จะตรวจสอบเพิ่มเติม
อย่างเข้มข้นด้วยว่าเกิดเหตุอะไรขึ้น
กับการที่จะปล้นรถก่อนแล้วเอารถปรายศนีย์ไทยไปปล้นทองต่อ
แต่ก็สบายใจได้ไม่ใช่พนักงานของปรายศนีย์